อีกหนึ่งเรื่องจะพาไปดูที่จังหวัดพัทธลุง

พัทธลุงไปจับเด็ก จับเด็กมาทำความดี จับทำไมอะ
อ่าไป อีกทีได้ไหม

ไปทำความดีที่พัทธลุง
ไปพายเรือขยักแล้วก็ไปทำอะไรรู้ไหมเก็บขยะด้วย
ดีโอ้สุดยอดเลยนะครับ
ไม่ได้มากันเล่นนะฮะแต่มาทำความดีไปด้วย

ชาวบ้านขามตำบลลำสินอำเภอ
ศรีนครินจังหวัดพัทธลุงครับ
กำลังร่วมแรงร่วมใจกันล่องเรือขยักเพื่อเก็บขยะนะฮะ
งานนี้ก็นำมาโดยนายนิกรมีบุญเอียดผู้ใหญ่บ้านพาน้องเนี่ยแหละครับ
มาเก็บกันเก็บอะไร เก็บกิ่งไม้เก็บกล่องโฟม เก็บอะไรคะ
และพลาสติกต่างนะครับที่ติดอยู่ตามต้นไม้ริมสองฝั่งคลอง
ในระยะทางยาวกว่าห้ากิโลเมตรค่ะคือลำคลองแห่งนี้นะครับ
เป็นลำคลองที่รองรับน้ำจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัศน์
คือน้ำมันก็จะไหลมาไหลมาไหลผ่านน้ำตกโตนแพร่ทอง
มายังหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำทางการเกษตร
ก็คือใช้ทางการเกษตรไปด้วยใช้อาบไปด้วยใช้ดื่มด้วย
ก็ทำให้ชาวบ้านที่นี่ก็ผูกพันกับสายน้ำแห่งนี้เป็นอย่างมาก
เขาก็เลยจัดกิจกรรมนี้มาเพื่อที่จะมาดูแลรักษาธรรมชาติ
ทำให้ลำน้ำลำคลองนั้นสะอาดและที่สำคัญเป็นการทำกิจกรรมที่ร่วมแรง
ร่วมใจกันของน้องหนูเหล่านี้เพื่อให้รู้จักความรักสมัครสมานสามัคคีกันด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะแดดโอ้โหค่อนข้างร้อนนะ
น้องไม่มีบ่นสักคำเลย สนุกสนาน พายเรือคายักไปด้วย อ๋อจริงจังตั้งใจ
เก็บพวกขยงขยะไปด้วยเหมือนทำกิจกรรมเล่นเกมสนุกสนานกัน
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์สายน้ำและยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับน้องเยาวชนในพื้นที่อีกด้วยนะครับ
นุกด้วยคุณดูสิได้ไปเล่นน้ำคือเด็กเนี่ยกับน้ำเนี่ยนะ
เป็นของคู่กันจริงนะ บางคนนะครับไปเล่นเก็บพลาสติกดีใจโดดเล่นน้ำตุ๊บตั้มตุ๊บตั้มกลับบ้านไหวกางเกงหาย
กางเกงหายแต่ขึ้นมาจากน้ำแล้วลูก แล้วกลับบ้านยังไง
บางคนกลับบ้านไม่มีกางเกงแม่ตกใจ
กางเกงไปไหนเอ้า
รู้ตัวกางเกงไปไหน ทำไมคุณรู้ ทำไมมันเย็น
ทำไมเด็กชอบลืมกางเกง อยากถามคุณแม่คุณชนะเหมือนกันนะ
กลับบ้านมาคุณชนะมีกางเกงไหมตอนเด็ก
บางทีมันก็เพลินพอลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละเออมันก็เย็นดีครับ
ตามตามอย่างนี้เนอะลุกขึ้นมากางเกงหายไปตอนไหนไม่รู้มันเย็น
เล่นน้ำอยู่ไหมตอนนี้ยังกระโดดน้ำเล่นอยู่ไหมตอนนี้ ยังกระโดดเล่นอยู่
แล้วกางเกงมันติดกลับบ้านมาป่ะคะ เมื่ออะไรนะ กางเกงติดกับอะไรนะ
ก็หมายว่ามีกางเกงกลับบ้านด้วยไหม เอากางเกงกลับบ้าน
กางเกงกลับบ้านไหมตอนนี้ เอากางเกงกลับบ้านถ้าไม่เอากลับบ้านว้ายโดนตำรวจจับ
แซวเล่น เออแต่ ว่าอย่าง ที่เห็น น่ะเด็กๆเนี่ยเขา ก็เล่นน้ำแล้วเขาก็มีไอเนี้ยเชือกอะเอาไว้สาวจับ เออเดี๋ยวไป ชีเปลือย อืม อาๆ
เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างเชี่ยวเหมือนกันนะก็เรื่องของความปลอดภัย
อันนี้ก็มีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ